เรื่อง ที่มันเป็นประเด็นที่มันประเด็นเกิดขึ้นล่าสุดเลยเนี่ยนะฮะครับ
เรื่องของภาพของน้องแตงโมเนี่ยที่มีการเอามาเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
บอกแม่หรือยัง แม่ว่าไงฮะ บอกเรียบร้อยแล้วครับ
เอ่อคุณแม่ก็บอกว่าเอ่อเรื่องเครียด
เรื่องที่มันอะไรแบบนี้คุณแม่ไม่อยากฟังให้ผ่านงานเผาร่างแตงโมไปก่อน
แล้วแม่จะไปแจ้งความไหม ไม่ฮะ เอ้า พี่เดชาโทรศัพท์อยู่ไหนอะตอนเนี้ย
โทรศัพท์ก็ไม่ไม่รู้อะนะ ครับไม่รู้ว่า อยู่ที่ไหนอะ พี่เดชาจะเล่าอะไรให้ฟังนะ
คือประเด็นคือตอนนี้คือก่อนโมตายเนี่ยตอนนี้โทรศัพท์เป็นไลน์
ไลน์ของคนนั้นน่ะทักมา กับพวกดาราหลายต่อหลายคนเลยนะตอนเนี้ย ครับ อืม
ครับผม เออทักมาแล้วบอกว่ามีข้อมูลด่วนจะส่งเข้ามา
เราก็ไม่กล้ารับเราก็เลยบล็อกกันไปบางคนเมื่อวานมันก็เลยให้ผู้จัดการ
มดดำคนหนึ่งอะไม่ใช่ผู้จัดการเรียกว่าผู้ช่วยอะ
คุยกับเขาเขาก็คุยนะวันนี้เขาเอาไลน์ของดาราหลายหลายคน
มาจากไหนกันก่อน พี่ผมถามหน่อยแม่ไม่แจ้งความจริงเหรอ?
ไม่ไม่ครับแม่แม่ไม่อยากจะฟังเรื่องอะไรพวกนี้เครียดๆนะ
แม่บอกให้ผ่านงานเผาเผาร่างไปก่อน ที่ผ่านมามันไม่เครียดเหรอฮะ
และเรื่องนี้ไม่เรื่องเรื่องพวกนี้มันผมว่าเป็นเรื่องเครียด
เครียดมากกว่าเก่านะพี่ มันต้องช่วยกันนะแบบพี่
สิบห้านาฬิกาที่ช่องสามมันเกิดอะไรขึ้น มีคนส่งไลน์มา และมีภาพที่ไม่เหมาะสมกับแตงโมนะครับ
แล้วก็ทำให้ ไลน์ส่งมาที่คุณกติก แล้วก็มีนักข่าวไทยรัฐ ช่องสามอมรินทร์เห็นเหตุการณ์
คุณแม่บอกเรื่องเครียดแม่ไม่อยากฟังตอนนี้แม่ขอให้ผ่านก่อน

ก็ไม่ไม่มีความประสงค์ อะไรก็ฟังยังไม่อยากฟังเลยแค่นั้นน่ะแม่ ไม่อยากฟัง คุณแม่ไม่โทรโอ้ โหไม่แล้วโทรศัพท์

เครียดเลย ตรงนั้นเขามีอีเวนต์จัดให้เสร็จหมดแค่ไปร่วมงาน
ไม่เป็นไรพี่เดชานะก็ผมก็ไม่รู้ทำยังไงนะ
ก็สุดท้ายอยู่ที่แม่แหละแม่จะเรื่องมันมาขนาดนี้แล้วตอนนี้
คือถ้าไม่แจ้งความผมว่า มันก็ไม่รู้จะ
จะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปครับ อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปหรือเปล่า ไอ้
ฝั่งที่ถือเขาของแตงโมเขาก็พยายามจะบอกเขาหวังดีพยายามจะช่วยเหลือ
ซึ่งมันไม่ควรจะเปิดออกมาแล้วก็มาเปิดอะไรอย่างนี้

เพราะในโทรศัพท์เราไม่รู้เขาคุยอะไรกันบ้าง

อย่าไปพูดอย่างนั้นเลยเดี๋ยวก็ทัวร์ก็จะมาลงเราอีก
อันนี้พูดจากใจก็ถ้าจะโดนด่าก็ต้องโดนด่าถูกต้องไหมล่ะ

คนเรามันอ่านมันไม่ได้ยินเสียงมันจึงตีความไปได้สารพัด

มดดำคุยกับไอโมหรือใครคุยกับโมก่อนโมตายเนี่ย

เถอะก็ขนาดแม่เขายังไม่แจ้งความเลย
โอเคพี่ขอบคุณนะฮะขอบคุณครับนี่คุณเดชาขอบคุณนะ พี่เดชา